เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุแบบอุกอาจมากกลางวันแสก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง ครับ
คนร้ายเนี่ยค่ะบุกเดี่ยวไปเลยนะคะตามภาพนี้เลย
คือขี่รถจักรยานยนต์ไปไปที่ไซต์งานก่อสร้างเขากำลังก่อสร้างรีสอร์ทกันอยู่
นี่ค่ะ ผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงนะคะคือไปยิงเจ้าของรีสอร์ท

คือเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเขาก็พยายามวิ่งหนีออกมานะคะ

เขาวิ่งหนีออกมาเขาล้มเห็นไหมคะเขาล้ม
คนก่อเหตุตามออกมาแล้วยิงซ้ำครับ
คนงานวิ่งตามออกมาพยายามจะช่วยแต่คนร้ายก็ไล่ยิงอีกค่ะ
นี่ค่ะเมื่อช่วงบ่ายนี้เอง
บริเวณก่อสร้างอาคารประชุมและตลาดนัดด้านข้างเชื่อมสนิทรีสอร์ทนะคะ
เลี่ยงเมืองวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจสภศรีประจันไปตรวจสอบค่ะยังมีกองเลือดมีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่นะคะ
มีปลอกกระสุนปืนเก้าปลอกหัวกระสุนปืนสองหัวค่ะ
ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
คนเจ็บค่ะคือนายมาโนธโพธิสุดอายุสามสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนกระสุนเข้าศีรษะสองนัด เข้าที่ลำตัวสามนัด
แขนขวาอีกหนึ่งนัดอาการสาหัสนะคะ
หลังเกิดเหตุคนงานก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลพรชัยอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
แต่สุดท้ายนายมาโนธเสียชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะนายมาโนชผู้เสียชีวิตก็คือเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
เจ้าของเชื่อมสนิทรีสอร์ท ครับ กำลังก่อสร้างกันอยู่
ก่อสร้างอาคารประชุมก่อสร้างตลาดนัดอยู่ติดกับรีสอร์ทนะคะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเดินไปกินข้าวฝั่งตรงกันข้ามของไซส์งานก่อสร้างกับพ่อ
จากนั้นก็เดินข้ามฝั่งกลับมาเพื่อมาดูงาน ส่วนพ่อก็แยกไปเข้าห้องน้ำ
ระหว่างนั้นล่ะค่ะ มือปืนเป็นผู้ชายผอมสูงสูง
หมวกม่วงสีน้ำตาลใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยีนขายาว
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวเลยเหมือนกับขี่ตามผู้ตายเข้ามาเลยอะค่ะ
ตอนที่ผู้ตายเดินเข้าไปดูงานก่อสร้างในอาคารมือปืนจอดรถแล้วเดินลงมายิงเลยนะคะ
ไม่พูดอะไรเลยลงมาแล้วยิงเลย
หลังจากถูกยิงนายมาโนธวิ่งหนีออกมา วิ่งออกมาด้านนอกของอาคาร
คนร้ายวิ่งตามแล้วไปยิงซ้ำจนนายมาโนธฟุบไปกับพื้น
คนร้ายพอก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอะค่ะ

คุณผู้ชมคะคนงานที่ช่วยนำนายมาโนชไปส่งโรงพยาบาลค่ะนายพาคินอัยยารัตน์อายุสามสิบแปดปี
ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยโอ้โหยังอยู่ในอาการตกใจเลือดเต็มแขนเลยนะคะ
นายพาคินบอกว่าผมก็ทำงานอยู่ด้านใน ได้ยินเสียงปืนหกเจ็ดนัดเลยนะ
วิ่งออกมาดู นายมาโนธนอนคว่ำหน้าอยู่ก็เลยรีบนำตัวขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
คือไม่ทันเห็นคนร้ายนะคะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายมาโนชไปมีเรื่องอะไรกับใคร
ตอนนั้นเราไปเจอเขามีอาการยังไงบ้างอะ นอนคว่ำหน้า
เราเห็นไหมว่าตอนที่ใคร
เราได้ยินเสียงอะไรก่อนไหมก่อนที่เราจะเจอ ได้ยินเสียงปืนครับ กี่นัด
นี่คือคนงานที่เข้าไปช่วยนะคะโอ้โหดูตามภาพแล้วแบบ เขาวิ่งหนีออกมาแล้วอะ
ยังวิ่งตามไปยิงเขาซ้ำเนี่ยนะคะอืม
ของนายมาโนธบอกว่าก็ไม่เคยเห็นลูกทะเลาะกับใคร
ไม่มีเรื่องผู้หญิงด้วย ก่อนหน้านี้ ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง นี่คุณพ่อนะฮะ
กินข้าวกลางวันด้วยกันอยู่แบบเมื่อกี้ค่ะ
ก่อนจะเกิดเหตุแล้วพ่อบอกแบบเนี้ยคือพ่อบอกว่าพอกินข้าวเสร็จเนี่ยค่ะ
พ่อปวดท้องเลยขอไปเข้าห้องน้ำ
ก็เลยเดินแยกกันกับลูกพ่อไม่เห็นคนร้ายนะคะ
ตอนอยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงปืนสองรอบค่ะพ่อบอก
รอบแรกประมาณสี่ห้านัดแล้วก็มียิงอีกอะ
รอบหลังเนี่ยไม่รู้กี่นัดนะคะแต่ในใจอะ

ไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลย อืม ไม่ได้ข่าว มีเรื่องผู้หญิง
ก่อนหน้านี้เขาได้พูดอะไรเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมครับ
ไม่เคยเมื่อกี้ก็กินข้าวด้วยกัน ไม่เคยพูดอะไรให้เราฟังเลยนะ
กินกินข้าวตรงนี้เลยครับกินข้าวกลางวันแล้วผมก็ปวดท้องไปเข้าห้องน้ำ
ไม่เห็นผมอยู่ในห้องน้ำพอดีเลย
ต้องเที่ยวในยิงต้องเที่ยวยิงไปเที่ยวแล้วก็เดียวเดียวเที่ยวหนึ่ง เที่ยวแรกมันประมาณสี่ห้านัด เดี๋ยวเที่ยวที่สองก็มันพอๆกัน ตำรวจ
เลี่ยงเมืองวังยางด้านหน้าที่เกิดเหตุ ได้ภาพนี้มา นี่ค่ะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์จากฝั่งตรงกันข้ามค่ะ แล้วขี่เลยไปนิดหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวก็จะวกกลับไปเข้าไปที่เกิดเหตุ นี่นะคะ ครับ
นี่ฮะ วกกลับไปแบบนี้ แล้วก็เข้าไปเพื่อไปก่อเหตุ
แล้วหลังก่อเหตุเนี่ยค่ะขี่รถหลบหนีมุ่งหน้าไปทางบ้านโพท่าทรายอำเภอเมืองนะคะ
ครับตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายอยู่ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะคะนางพวงรัฐโพสุดอายุหกสิบสี่
แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายยังไปกินข้าวกับแม่ที่บ้านอยู่เลย
บ้านก็อยู่ตรงกันข้ามกับที่เกิดเหตุคุยกันปกติ
ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังไม่ได้บอกด้วยว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
คือลูกชายแม่เป็นคนใจดีนะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
บอกแม่ว่าเดี๋ยวจะสร้างบ้านสร้างรีสอร์ทสร้างตลาด
แม่จะได้มีรายได้มีเงินใช้พอกินข้าวเสร็จ
ลูกแม่ก็ข้ามไปไปไซส์งานก่อสร้างแม่บอกว่าแม่ได้ยินเสียงปืนเหมือนกัน
ก็ตกใจก็ออกมาดูโอ้โหสิ่งที่แม่เห็นก็คือ ลูกชายแม่ค่ะ ถูกยิง
แม่ก็งงมากแม่บอกแปลกใจมากตกใจมากเสียใจด้วย
ผู้ก่อเหตุมายิงลูกชายแม่ทำไมนะคะแต่ลูกก็ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังเลยอะค่ะ
แม่วิ่งช่วยไม่ทันแม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งมันอยู่อีกฝั่ง
ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืนก็มองเลี้ยวอ้าวลูกกูนี่ว่าลูกกูวิ่งมา
ก่อนนี้ก็คือแกไปกินข้าวกับแม่ไหมกินก็กินก็ออกกันมาก็แม่มันก็
ว่าจะไปปลูกบ้านนู้นน่ะแม่เราจะได้มีตังค์ใช่ไหมไม่ว่าไง
เดี๋ยวมันลงไอ้นี้ตลาดนัดก็ว่างั้น คิดว่าไปขัดผลประโยชน์
ก็แม่ก็ไม่รู้มันก็ไม่เคยปีปากแม่ก็มีเรื่องกับ
มันก็ไม่เคย มีแต่ช่วยเหลือ แล้วแล้วนิสัยใจคอแกเป็นคนยังไง
คนดีถ้าเองเห็นเองก็จะชอบมัน แม่อยากจะให้ตำรวจเขาเร่ง
เล้งเนี่ยจะเล้งให้ตามตัวให้เจอเนี่ยแม่น่ะบ้องกงเลยล่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายเขาก็ทำธุรกิจ
คือผู้ตายเป็นคนใจดีมากที่ผ่านมานะคะถ้ามีรถสิบล้อ
ไปจอดนอนในรถแถวข้างรีสอร์ท
ผู้ตายเขาถ้าเกิดห้องเขาว่างนะครับ
เรียกคนขับรถสิบล้อให้มานอนพักฟรีเลยไม่คิดเงิน

ใช่มาพักฟรีเลยไม่คิดเงินดีกว่าไปนอนในรถ

ผู้ตายมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนนะคะ

ทุกคนก็มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงอะค่ะ

ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใคร
ทางครอบครัวของผู้ตายก็เลยสงสัยมากว่าใครมาก่อเหตุนี้นะคะ

คนล้มยังยิงซ้ำอะคือตั้งใจว่ามาฆ่าให้ตาย
อะไม่ได้จะแบบโอ้โหแค่ให้เจ็บ
เจ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็ไปดูในห้องทำงานของผู้ตาย
ไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
คือตอนนี้ยังสรุปไม่ได้เลยนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
คนร้ายคือใครคือยังไม่รู้โอ้โห

ผู้ตายแทบไม่มีมูลเหตุที่จะเป็นประเด็นความขัดแย้งกับใครใช่ไหมฮะ
แต่คนร้ายก็ถือว่าอุกอาจมากเพราะว่าที่เข้าไปเนี่ย

ใช่เขากำลังก่อสร้างกันด้วยนะคะก็มีคนงานมีอะไรมีคนอยู่อะ
คือถ้าจะบอกว่ายิงผิดตัวยิงผิดคน
คือเข้าไปถึงในรีสอร์ทของเขาเพื่อจะไปตามหาเขาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวเราตามให้นะครับคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ